พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

ท่านผู้ชมฮะค่ำคืนนี้คุณจะเชื่อก็ได้

ที่มีพลังศรัทธาในเทพเจ้าจีนอย่างมาก

ตัวพ่อเขาเองเนี่ยเขาเคยเดินขึ้นบันไดมีดอย่างนั้นมาแล้วหรือปกติถ้าดวงเราไม่
เราก็จะอาบน้ำมนต์ถูกต้องไหมฮะแต่คุณรู้ไหมฮะคุณพ่อเขาอาบอะไรฮะ เอาน้ำมันร้อนๆเนี่ยต้มให้เดือดแล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ เอาอะไรฮะ

คุณลูกนี่หนักกว่าเลยเดินลุยไฟเลยฮะ นั่นไง
เดินลุยไฟสะดอกเคาะอย่างจริงจังเลย

ฝ่ายคุณลูกเนี่ยนะครับจริงจังมากถึง

ถึงได้พบกับความอัศจรรย์นะครับของกังหันเทพ
แชร์กงนะครับซึ่งช่วยให้ได้โชคลาภ

ขอต้อนรับนะครับคุณป๊อปวราวุฒินะครับ
และคุณวิบูลย์ เลาหะพงษ์ชนะครับ
เชิญครับ สวัสดีคร

ขอบคุณที่ให้เกียรติรายการของเราด้วยนะครับ

อื่นเลยต้องถามคุณป๊อปก่อนแล้วกันนะฮะ ครับ
คุณป๊อปเองเห็นบอกว่าได้รับการปลูกฝัง

คือจริงๆแล้วดูตาผมก็คงต้องทราบเลย
เลย ฉะนั้นเติบโตขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อเนี่ย ฮะ
ทุกวันหยุดเนี่ยคุณพ่อจะพาเราไปไหว้เจ้า

พูดง่ายๆว่าการไหว้เจ้าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
เห็นบอกว่าสมัยก่อนคุณพ่อนับถือสารเจ้าจิวชังกง

ครั้งแรกนะไม่ใช่ศาลเจ้าไปอยู่ที่อยู่เฉยๆแล้วเขามีคนคนหนึ่ง
ก็ดึงร่างขึ้นมาส่งประทับทรง

องค์เจ้าเป็นคนดึงร่างทรงเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วให้ประทับทรงขึ้นมาครับ
ให้โปรดมนุษย์ทั้งหลาย บำบัดทุกข์ทั้งหลายขึ้นมาเราถึงไปกัน
ครับแล้วทำไมคุณพ่อถึงได้ศรัทธาสารเจ้าแห่งนี้
เพราะเท่าที่ทำมาเนี่ยคุณพ่อผมศรัทธามากคือว่า
สอนให้คุณทางบ้านทำธุรกิจทำอย่างไร
แล้วมีอะไรธุรกิจอะไรแล้วแต่ที่เราไม่เข้าใจก็ไปจะถามปรึกษาหารือ
ท่านก็จะให้ความกระจ่างกับเรามาเรื่อย
ทำให้ธุรกิจทางบ้านที่ทำอยู่ได้เจริญเติบโต
ขึ้นมาเป็นระยะระยะขึ้นมาก็เลยเกิดความศรัทธา

คุณพ่อก็ไปให้เทพเจ้าองค์นี้เป็นคนตั้งให้
คุณพ่อผม อากงอีกที อากง ใช่ครับคือคุณพ่อของคุณพ่ออีกทีหนึ่ง
คือตอนผมเกิดเนี่ยคือพี่สาวผมเนี่ยเป็นหลานคนโต
ผมเป็นหลานชายคนโตอากงก็ดีใจมาก
อากงคือคุณปู่เนี่ยเอาไปให้เทพเจ้าจูชังกงตั้งชื่อให้
ตั้งชื่อจีนว่า สวงเพ้งแปลว่าอะไรฮะสวงเพ้ง สวงเพ้ง
แปลว่าประกาศสงบศึกขอความสงบ
ถ้าสมมุติจะพูดถึงเทพเจ้าจิวชังกง เป็นเทพเจ้าอะไรฮะ ครับ
เทพเจ้าจูชังหงนี่สมัยสามก๊กเนี่ยเป็นฐานเอกของเทพเจ้ากวนอูครับ อ๋อ

ใช่ครับ พี่ป๊อปเองเนี่ยตอนอนุบาล เคยหลงทาง
โอเค แหละเด็กๆหลายๆคนคงจะหลงทาง ใช่

พี่เชื่อว่าเทพเจ้าจิลชังกงเนี่ยมาช่วยพี่

ครับอยู่ที่เซนต์หลุยส์ซอยสามใช่ไหมครับ
จะขึ้นแท็กซี่กลับก็ไม่มีเงินมีอยู่สองบาท

เด็กมีอยู่สองบาทก็เราก็เห็นรถคันหนึ่ง
ตอนนั้นบ้านยังอยู่ตึกแถวอยู่แถวยศเสก็เห็นรถคันหนึ่งเป็นรถของข้างๆบ้าน ครับ
แล้วเขาเป็นคนหน้าบางแต่เด็กขี้เกรงใจ จะขอเขากลับรถก็ไม่กล้า อ่า
งั้นไม่เป็นไรถ้าเราไม่เจอใครเลย เราก็เดินกลับบ้านละกัน
จากตรงศาลาแดงครับตรงซอยคอนแวนต์นะครับครับ
พี่ก็เดินข้ามไปตรงตรงถึงฝั่งสีลมตรงสวนลุมใช่ไหมครับ
ก็เดินไปจนถึงหัวลำโพง
จากซอยคอนแวนต์เนี่ยนะ ฮะ ตอนนั้นอยู่อนุบาลสองนะ จาก ซอยคอนแวนต์เดินไปคนเดียวใส่ อนุบาลสองครับ
จำได้ว่าตอนถึงหัวลำโพงไปถึงเกาะกลางหัวลำโพง
แล้วตรงหัวลำโพงเขาจะมีรั้วเยอะ อืม

กำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะต้องข้ามยังไงนะตอนนี้คืองงใช่ไหมครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยยังจำได้เป็นผู้ชายใส่แว่นฮะ

เพราะกลัวมากเขาก็ถามว่าหนูอยากกินน้ำไหม
เขาก็เลยพาเราไปกินน้ำยังจำได้เลยว่าน้ำแรกที่กินเนี่ย

ไม่น้ำส้มกรีนสปอตก็น้ำส้มไบเล่
คือมันกินแล้วมันชื่นใจมากเพราะมันเหนื่อยมากอะ
แล้วเขาก็เลี้ยงน้ำแล้วเขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์ที่บ้าน
แล้วตอนนั้นเขาต้องกดสาธารณะไปบอกคุณพ่อว่าเจอแล้ว

แล้วพอกลับมาปุ๊บก็พ่อแม่ก็ตกตกก็ดีใจ

รู้สึกว่าจะโดนเจ้าที่เนี่ยมาหยอกล้ออยู่บ่อยๆด้วย

คุณพ่อเองเนี่ยนะฮะเคยปีนบันไดมีด

ครับเขาบอกว่าจะทำให้เกี่ยวกับเรื่องเดินทางประสบความสำเร็จ

พอหมุนวันไหนอะสปอนเซอร์จะมีวิ่งเข้ามาหาเรา